สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะต้นสัปดาห์แบบนี้ฝนบ้านเราเริ่มลดลงนะคะในทั่วทุกภูมิภาค
ยกเว้นสองภูมิภาคค่ะนั่นก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะคะ
ที่ยังคงพบเจอฝนได้ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา
อาจจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะเพราะว่ามรสุมฝนประจำฤดู
ยังคงพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ประกอบกับในระยะนี้นะคะร่องมรสุมฝนนะคะยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศเวียดนาม
และประเทศลาวตอนบนลักษณะเช่นนี้แหละค่ะจะส่งผลให้ภาคเหนือของเราค่ะ
แล้วก็ภาคอีสานมีฝนตกกระจายอยู่ค่ะเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องนะคะ
ที่อาศัยอยู่บริเวณริมน้ำนะคะต้องระวังภัยอันตรายจากฝนกันด้วยค่ะ